คุณผู้ชมคะทีนี้ค่ะทุกทุกพื้นที่นะคะก็ยังคงต้องมี
พื้นที่ไหนที่อาจจะมีคนไปเยอะๆอะค่ะอย่างเช่นบ้านลุงพล บ้าน ครับ
ยูทูปเบอร์ที่ตามติดชีวิตลุงพลก็เยอะ

ทีนี้ค่ะก็ต้องมีมาตรการในการตรวจคัดกรอง
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด๑๙

เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดมุกดาหาร

ป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า จุดคัดกรองเนี่ยนะคุณผู้ชมอยู่ทางเข้าบ้านลุงพลเลย ทางเข้าบ้านเลยค่ะนี่ค่ะ เอาตรงนั้นเลยนะ
เข้าบ้านนายชัยพลวิพาลุงเขยของน้องชมพู่นะคะครับเพราะประเด็นก็คือมีคนในพื้นที่เขาก็แจ้งไปที่กระทรวงสาธารณสุข
ว่าบ้านลุงพลช่วงนี้คนเยอะ

ไหนจะนักข่าวไหนจะยูทูปเบอร์
ไหนจะแฟนคลับมาให้กำลังใจ

เจ้าหน้าที่ก็ไปนะคะไปตั้งจุดคัดกรอง
ก็ต้องถามเลยใครจะไปบ้านลุงพลเนี่ย
ภูมิลำเนาอยู่ไหนมาจากจังหวัดไหน

ก่อนจะเข้าพื้นที่บ้านลุงพลนะคะ
ทีนี้ค่ะก็มีประเด็นเรื่องของ

มาช่วยดูแลเรื่องของข้อกฎหมาย
เป็นทนายความให้ในคดีของน้องชมพู่มันมีประเด็นที่ว่าทนายตั้มเนี่ยค่ะ
ที่อยู่ของเขากับที่อยู่สำนักงานทนายความของเขาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาคร
ห้าจังหวัดที่ต้องควบคุมแบบมีความเสี่ยงสูงแล้วต้องควบคุมแบบเข้มงวด
มุทรสาครคือหนึ่งในนั้นทีนี้เกิดคำถามว่าอ้าวแล้วทนายตั้มบอกว่าจะไปหาลุงพล
เออแล้วถ้าทนายตั้มมาจากสมุทรสาครหรือเปล่าเนี่ย แล้วเข้ามุกดาหาร
แล้วยังไงจะต้องกักตัวสิบสี่วันไหมทีมข่าวไปถามทนายตั้มมานะคะ
ทนายตั้มบอกว่าเอาอย่างนี้ทำความเข้าใจกันก่อน
หนึ่งเลยคือไปบ้านกกอกไปบ้านลุงพลไปแน่ตามแผนไปเหมือนเดิม
ที่อยู่และสำนักงานทนายความของทนายตั้มเนี่ยอยู่ที่สมุทรสาครจริง
ตามที่จดทะเบียนนะแต่ตัวทนายตั้มและครอบครัวอยู่กรุงเทพ
ไม่ได้อยู่สมุทรสาคร ทนายตั้มบอกแบบนี้อันนี้ทนายตั้มบอกนะ
ไม่ได้ไปสัมผัสไม่ได้ไปอยู่ในกลุ่มเสี่ยงดังนั้นถ้าเกิดทำภารกิจเสร็จ
เจอลุงพลเสร็จก็เดินทางไปกลับไม่ได้จะไปค้างคืนที่บ้านกกอกด้วยซ้ำ
ยืนยันว่าจะไปคุยกับลุงพล จะขึ้นไปภูเหล็กไฟ ครับ
เพื่อหาข้อมูลทางคดีด้วยอะนะคะอืม อ่าอันนี้เรื่องโควิดสิบเก้า